เขาไปแก้บนด้วยประทัดกันแล้วที่จังหวัดอ่างทองวัดราชศรัทธาแห่งนี้
ก็โด่งดังไม่แพ้กันก็มีคนไปแก้บนค่ะ
วิธีการแก้บนของที่นี่ก็คือรำแก้บนมาแบบอลังการเลยนะคะ

เฮ้ย คุณชิสาทำเล่นไป ตะเคียนที่นี่รู้สึกจะดังใหญ่แล้วนะ
ใหญ่แล้วฮอตใหญ่แล้วนะ เป็นตะเคียนยืนต้นตายตะเคียนคู่ด้วย
ที่เราเล่าให้ฟังมาก่อนหน้านี้นะคะว่าเวลาที่มาอยู่ตรงนี้
มีผู้หญิงคนนึงที่เขาเห็นชุดสบายที่มันไวที่มันไหวอยู่แค่ชุดเดียว
ทั้งที่ชุดอื่นนิ่งสงบเลยแล้วสักพักนึงก็เหมือนมีคนถูกสิงร่างมีอาการแปลกไง
ก็เลยเป็นที่มาของความโด่งดังของวัดแห่งนี้
บรรยากาศที่นี่ตอนนี้ก็เลยคึกคักมีคนมารำแก้บนนี่แหละค่ะ
ที่นี่นะคะก็คือวัดโบดราชศรัทธาจังหวัดอ่างทองเครื่อง
ดนตรีโหมโรงบันเลงกันอย่างเต็มที่มีนางรำสีนางร่ายรำอย่างอ่อน
มาสักพักค่ะคุณผู้ชมมีผู้หญิงคนหนึ่งอาการของเธอ
แปลกอีกแล้วค่ะนี่เหมือนมีอะไรมาแฝงร่างเหมือนเดิม
ก้มหน้าก้มตาเนี่ยผู้หญิงคนเสื้อลายขาวดำเนี่ยนะคะไม่
พูดเขาเรียกว่าไงก้มหน้าก้มตาปบไม้ปบมือแล้วพูดจาเสียงดัง
ปรบมือชอบใจกับการร่ายรำของนางรำทั้งสี่พร้อมกับเสียงดนตรีปี่พาทย์ที่ชื่นชอบ
และพูดตบท้ายเพื่อให้เหล่าบรรดานนักเสี่ยงโชค
นำไปเสี่ยงดวงก่อนที่จะเงียบสงบค่ะ

ให้ไปฟังบรรยากาศช่วงนั้นกันเลย
สบาย

ชอบชุดสบายชุดไทยสวยใช่ไหม

เพื่อนก็ต้องมาคอยปฐมพยาบาล

เธอก็นั่งพูดนั่งคุยทั่วไปเธอก็เล่าให้ฟังด้วยบอกว่าวันนี้ตัวเธอเนี่ยเดินทางมาขอโชคกับต้นตะเคียน
และปกติแล้วเธอไม่ใช่คนร่างทรงอะไรต่างนะไม่เคยมีอาการแบบนี้มาก่อนด้วย
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเธอบอกตอนแรกรู้สึกเหมือนแน่นหน้าอกใจสั่น

จนเป็นภาพที่เราเห็นอยู่นี้นั่นเอง
นะคะก็เป็นเรื่องที่
เรียกว่ายังหาข้อพิสูจน์ไม่ได้
แต่เราเองก็นำมาเสนอให้ได้รับทราบรับชมกัน